ใช่ครับวันเสาร์นี้เก้าธันวาคมนะครับ
คำว่าฮีโร่ในมุมมองของนักสู้ไทยที่จะสู้นะครับ
ในวันเสาร์นี้คนแรกที่จะมาพูดถึงนั่นก็คือ

ชีวิตที่ช่างคิดช่างฝันตั้งแต่จำความได้
ทำให้กฤษฎาคงศรีชายเลือกที่จะใช้ฉายาว่า

ในการขึ้นสู้ทุกครั้งบนสังเวียนกรงเหล็ก
ทำให้เขาได้รับการติดต่อเข้าสู่การต่อสู้ระดับโลก

นี่คืออดีตนักมวยปล้ำทีมชาติ
ที่มีทักษะในการจับทุ่มอันยอดเยี่ยมกว่า สิบสาม ปี
ดีกรีเหรียญเงินสี่เกมครั้งที่สิบห้า
เมื่อปี สองพันเก้า ที่สปลาว

เอเชียนเกมปีสองพันสิบที่ประเทศจีน

ทำให้สามไฟล์ที่ผ่านมาในวันแชมเป็นชิป

กับการต่อสู้ในครั้งนั้นมากที่สุด
หันหลังให้ โดนลักษณะอย่างนี้ ยี่สิบเจ็ดวินาที ทนหน่อยครับกฤษดาไม่ได้ เลยโดนรัดคอ จะขึ้นดิ้นลุดได้ไหมแค่ยี่สิบวินาทีครับ ยอมแพ้ครับ นิยามคำว่าฮีโร่ของคนในชาติ

ด้วยเสียงปรบมือจากผู้ชมรอบสนาม

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา